มาต่อกันที่เรื่องราวของวอเล็กบอลกันบ้างนะคะ
สำหรับการแข่งขันวอเล็กบอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย
ที่ยังไม่แน่ว่าในปีนี้จะสามารถจัดการแข่งขันได้หรือไม่นะคะ
ก็มีแนวทางกันออกมาว่าในปีหน้าให้ไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพเลยหรือเปล่า
เพื่อที่จะได้ให้โคต้ากับสโมสรไทยเพิ่มมากขึ้น
กรณีที่มีการมีแชมป์ทีมซ้ำซ้อนกันค่ะ
เรื่องนี้นะคะเรืออากาศโทชาญวิทย์วงประเสริฐค่ะ
รองประธานแล้วก็เลขาธิการสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชี
ออกมาเปิดเผยนะคะว่าการตัดสินใจจะให้ทีมใดเป็นตัวแทนของประเทศ
แข่งขันวอเล็กบอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย
เป็นสิทธิ์ของประเทศนั้นที่จะจัดการ
แต่ปีนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าจะสามารถจัดการแข่งขันได้หรือไม่

ระหว่างแชมป์ในปีนี้กับแชมป์ในปีหน้า

ก็คือเสนอให้ประเทศไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน
รายการนี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเลย
ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มโคต้าให้กับสโมสรชาติเจ้าภาพด้วยค่ะ
สำหรับโปรแกรมเดิมวอเล็กบอลสโมสรชาย

ก็กำหนดจะแข่งขันกันที่จังหวัดนครราชศรีมา

ขณะที่ในประเภทหญิงจะแข่งขันกันที่เมืองเทียนจิน
ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด กันยายนค่ะ